บรรยากาศโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามขอนแก่นค่ะ ครับ
น่ารักมากเพราะว่าทางแพทย์พยาบาลเนี่ย
นำแดนซ์ให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ออกกำลังกาย ครับ
อะเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะอันนี้เป็นน้องน้องพยาบาลจากโรงพยาบาลเจรินทรนะครับ

อยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ของพุทธมณฑลอีสาน

นี่คือเขานำเต้นประกอบเพลงนี่แหละ

ผ่านทาง video conference แบบนี้
ซึ่งหลายคนพอได้ขยับแข้งขยับขาได้โยกได้ใส่เอว

เขามีทีมแพทย์มีทีมพยาบาล
จากโรงพยาบาลสิรินทรเป็นแม่ข่ายหลักของการให้บริการ
ถามว่าผู้ป่วยอยู่ที่นี่เยอะไหม
รายค่ะแล้วพยาบาลผู้ป่วยพยาบาลแล้วก็คุณหมอเนี่ย
เขาก็ดูแลแบบเต็มที่รวมถึงยังมีกำลังใจนะคะ
จากคนที่มีจิตศรัทธาคนใจบุญต่างเนี่ยนะ
คุณดูสิมีการเอาอาหารเอาน้ำดื่มเอาของใช้ส่วนตัว
ขนมหน้ากากอนามัยคือเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยค่ะ
รวมถึงรถจักรยานด้วยนะเอามามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ปฏิบัติหน้าที่เอาจักรยานเผื่อคุณหมอต้องขี่ไปมา
ระหว่างตึกไปทำอะไรเอาไว้ส่วนนี้ค่ะเครื่องดื่มน้ำอาหารแห้ง
อันนี้ก็ให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า ครับ
นี่เราได้เห็นนะในมุมดีแล้วก็ได้เห็นกำลังใจ
รวมถึงน้ำใจที่คนมีให้กันด้วยนะคะครับ